คุณผู้ชมคะแหมเมื่อได้รับคำท้าจากท่านผู้ว่า
ชัชชาติก็ต้องไปปลูกต้นไม้กันหน่อยนะคะ

ก็ไปร่วมปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียวด้วยนะคะ
ไปกันหลายสถานีโทรทัศน์เลยทีเดียว
ลองดูภาพบรรยากาศแหม่ชื่นมื้นกันเลยทีเดียวนะคะ

โดยหลังจากที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ให้ร่วมปลูกต้นไม้ล้านต้นทั่วกรุงเทพค่ะ
ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ที่เขตบางบอนนางสาวจิตสุภาวัชรพลค่ะ
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐกรุ๊ป

ปลูกต้นไม้นะคะจำนวน สามพัน ต้น
เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพ
โดยต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้คือต้นตะเคียนทองค่ะ

และยังมีภาพว่าไปชนหมัดกับท่านผู้ว่าชัดชาติด้วยนะ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ค่ะของการร่วมแรงร่วมใจ

ตอนชนหมัดนี่คือแขนของนายเรายังแข็งแรงดีอยู่ใช่ไหมคะ
แข็งแรงอยู่นะคะพอสู้ได้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะทางด้านของคุณจิตสุภาก็ยังบอกว่า

ก็ถือเป็นความร่วมมือของสื่อมวลชนกับกรุงเทพมหานคร
ซึ่งไทยรัฐกรุ๊ปขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกิจกรรมดี
เพื่อร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมและสร้างพื้นที่ที่จะ
เสมือนปอดให้กับคนกรุงเทพและยังเป็นการรณรงค์ให้คนกรุงเทพหันมาร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อลดมลพิษในพื้นที่เมืองหลวงค่ะ มันเป็นกิจกรรมที่จริงๆก็ยังไม่เหมือนยังไม่เคยเห็นผู้ว่าท่านไหนที่แบบชวนชวนคนมารวมพลมาได้เยอะขนาดนี้นะคะก็
ก็รู้สึกยินดีเป็นเกียรติที่ท่านผู้ว่านึกถึงพวกเรา

ก็ยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงดีให้กับสังคมต่อไป
โอ้โหเนี่ยค่ะคือเราได้เห็นสื่อนะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีสื่อออนไลน์สื่อต่างๆเนี่ ย ใช่
คือก็รับคำท้าแล้วก็ไปสร้างพื้นที่สีเขียว
ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ในกรุงเทพมหานคร

ใช่ค่ะนี่เห็นบอกว่าตอนนี้นะ
สื่อมวลชนจากหลายสำนักเนี่ยคือแจ้งความประสงค์มาแล้วล่ะ
ว่ารับคำท้าของผู้ว่าไปปลูกต้นไม้

ก็ได้หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบต้นแล้วนะคะ
อย่างไทยรัฐของเราเนี่ยเท่าไหร่นะ สามพัน ต้นแล้วใช่ไหม ใช่
เขาก็ไปปลูกกันพันต้นแบบนี้
ก็คือมีทั้งสื่อทีวีหลากรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย

ก็เป็นภาพที่ดีเราจะได้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นค่ะ